คือมันกลายเป็นเรื่องราวแฮสแท็กดังในโลกโซเชียล

กับคดีที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
แฮชแท็กห้าเดนนรกติดอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์เมื่อคืน
แล้วมันมีข้อมูลเปิดเผยออกมาใบหน้าผู้ก่อเหตุ
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปรุมโทรมเยาวชนหญิงในจังหวัดนครสวรรค์
แล้วเหมือนกับว่ามันมีเพื่อนผู้หญิงซึ่งเป็นนางนกต่อ
พาน้องผู้หญิงคนนี้ไปให้เพื่อนชายรุมสมซะด้วย
แต่คดีมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนแต่มันไม่คืบหน้า
จนมีคนเอาเรื่องราวออกมาเปิดเผยในโลกโซเชียล
ในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้นะเราพยายามตรวจสอบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เป็นเหตุการณ์การรุมโทรมเยาวชนหญิงที่เกิดในท้องที่สภแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์อีกแล้วโอ้โหช่วงนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์บ่อย
เขาเล่าแบบนี้นะฮะเราตรวจสอบในในโซเชียลมีคนเล่าแบบนี้ว่า
มีเด็กสาวอายุสักประมาณสิบห้าสิบหกปีนะฮะใช้ชื่อว่าน้องเอแล้วกัน
ถูกรุมโทรมโดยวัยรุ่นชายกลุ่มหนึ่งตั้งแต่เดือนเมษายน
กลุ่มนี้สี่คนนี้จริงในโซเชียลเขาเปิดเผยเฟซบุ๊ค
เปิดเผยชื่อและเปิดเผยใบหน้าทั้งหมด
มันเริ่มมาจากมีเพื่อนของเด็กหญิงเอไปชวนเด็กหญิงเอไปนั่งเล่นบ้านเพื่อน
ก็ไปกันตามภาษาวัยรุ่นครับระหว่างนั้น
อันนี้คนที่เขาเล่าเขาบอกนะครับว่ามีเด็กผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งเป็นนางนกต่อมรู้จักกับเอชวนเอเนี่ยไปบ้านเพื่อนอีกคน

พอไปถึงมีกลุ่มวัยรุ่นชายประมาณสักสี่คนอายุไม่ถึงยี่สิบปี
สี่ห้าคนเนี่ยรุมข่มขืนเธอ
จนกระทั่งพ่อแม่ของเธอรู้เรื่องก็เลยพาไปแจ้งความแต่
ตำรวจบอกว่าก็ไปหารักฐานมาเองสิ
แล้วค่อยมาดำเนินคดีนะฮะ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวสรุปย่อ
ที่มีคนเอาไปโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลเท่านั้น
ซึ่งมีการพูดถึงกันเยอะตอนนี้นะครับ

ซึ่งจริงแล้วก็มีการเปิดเผยใบหน้า
เปิดเผยข้อมูลต่างของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ก่อเหตุด้วย
ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวของเรากำลังลงพื้นที่ไป
และรอสอบถามไปยังท้องที่คือ
ตำรวจสภแม่วงให้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ซึ่งกำลังสอบสวนกันอยู่
เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะรายงานคดีนี้ให้ติดตามกันต่อ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวกำลังลงพื้นที่ไป
แล้วก็ไปติดตามว่าต้นเรื่องนั้นมันมีความจริงเท็จประการใด
แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายน
นับจนถึงตอนนี้กี่เดือนเข้าไปแล้วสี่ห้าเดือนแล้ว